ถ้าคุณเป็นคนดีถึงจะเปิดประตูให้

แต่ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาอยู่ในห้อง

เธอเป็นอะไรอยู่ดีมาอยู่ในห้องของคนอื่น

ไขประตูเฮ้ยทำไมมันเปิดไม่ได้เปิดไม่ได้

ถ้าเป็นคนดีถึงจะเปิดประตูห้องให้

มันเกิดอะไรขึ้นเมื่อสี่ทุ่มที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ตำรวจสพเมืองอุดรธานีก็จับตัวผู้หญิงคนหนึ่งได้
ชื่อว่านางสาวน้ำเพชรต้องเรียกเขาแบบนี้
เขาอายุยี่สิบเจ็ดปีเธอน่ะสติไม่ค่อยจะดี

อยู่ก็งัดเข้าไปประตูห้องของนายยศสิริแพงเวียงจันทร์
ซึ่งเขาเป็นพนักงานป้องกันการทุจริต
คือสำนักงานปปชที่อุดรเนี่ยนะคะขอเนี่ย
ห้องพักของเขาอยู่ในหอพัก ที่อำเภอเมือง ที่อุดร
ทีนี้ค่ะตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึง
เจ้าหน้าที่ก็รู้ข้อมูลทั้งหมดว่าผู้หญิงที่สติไม่ดี
งัดห้องของเจ้าของห้องผู้ชาย
แล้วก็ไปหลบซ่อนอยู่ในห้องพยายามที่จะลักทรัพย์นั่นแหละค่ะ
แต่เนี่ยตำรวจก็คุมตัวพาเธอไปโรงพัก

นี่เขาพานักข่าวมาดูนะพี่มาดูสิเนี่ย

จะกินของที่ร้านสะดวกซื้อก็อยู่ไม่ไกลจากหอผมเท่าไหร่
ตอนกลับมานะผมก็กำลังจะไขกุญแจเข้าห้องปกติ
แต่พี่เชื่อไหมกุญแจมันก็ถูก
แต่ผมไขอยู่ประมาณสิบ สิบห้า ยี่สิบนาทีเลยอะ

เพราะว่าเขางัดไงงัดจนลูกบิดมันชำรุด
แล้วคนร้ายก็ซ่อนตัวอยู่ข้างใน
มีการเปิดม่านนะเปิดไฟไว้
ทีนี้เจ้าของห้องตัวจริงเขาเลยตะโกนถาม
คุณคุณมาอยู่ในห้องผมได้ยังไงคุณเป็นใครอะ

ถ้าเป็นคนดีถึงจะเปิดประตูห้องให้เนี่ย

เขาตกใจเลยอะเพราะว่าในห้องเขาโดน รื้อค้นของเยอะมาก แล้วเปิดเกมอะไรครับ
ผู้หญิงขึ้นไปนอนบน เตียง เปิด ตู้เย็นใช้ ดื่ม เวลา

เดี๋ยวฟังผู้เสียหายเขาเล่าหน่อยค่ะ

นี่ครับมันจะเป็นลูกกรง
คือมันออกไม่ได้ ไม่สามารถที่จะออกได้

อันนี้ก็มาลื้อเสื้อผ้าลื้อของผม
นาฬิกากำลังจะเอาไปเนี่ย นาฬิกากำลังจะเอาไป
โอ้โหทีนี้ฝั่งคนก่อเหตุเขาก็พูดวกไปวนมาเนี่ยนะ

เห็นไม่มีใครอยู่อะเนี่ยเขาบอกแบบนี้ค่ะตำรวจก็งงเหมือนกัน
ทีนี้ตำรวจก็ไปตรวจสอบประวัติผู้หญิงคนนี้ปรากฏว่าเขาเคยก่อเหตุ
กับพยายามจะลักทรัพย์หลายรอบแล้วแต่เจ้าของทรัพย์ส่วนใหญ่เขาไม่เอาเรื่องหรอกค่ะคุณดอม
เพราะอะไรอะเพราะรู้ไงว่าเธอสติไม่ดีก็เลยไม่ได้โดนดำเนินคดีมาก่อเหตุซ้ำแบบนี้
แต่ว่ารอบนี้ต้องโดนแจ้งข้อหาแล้วนะทั้งบุกรุกยามวิการเรื่องพยายามลักทรัพย์
แล้วก็ต้องจับตัวดำเนินคดีต่อไปด้วยนะคะ